แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ผมจะนำเสนอจะช่วยให้คุณผู้ชมหายง่วงไหม
เป็นพิซซ่า พิซซ่ามัง ว้าว
พิซซ่ามังหรือว่าพิซซ่ามังมังสวิรัติหรือว่ามังคุด

เป็นพิซซ่ามังมังอร่อยจังอร่อยขนาดไหนไปดูกันครับ

มันยังไม่หมกแต่ว่ามากันเยอะมากเพราะว่าติดอกติดใจในรสชาติของพิซซ่าร้านนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเขาก็ไปกันเยอะที่เชียงใหม่นะครับ
ทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติทำให้ร้านนี้นะครับนี่เปปเปอร์ไมล์ของป้าหมาย

เป็นแฟนของป้าไหม

ครับกำลังทำพิซซ่าอยู่

เป็นเมนูที่รังสรรค์ขึ้นมาโดยสามีของป้าหมาย
อย่างที่บอกเป็นชาวอิตาเลียน ชื่อว่าคุณปิเอโตเพนซาเบน
เดี๋ยวอ่านเสียงปกติได้ไหมเริ่มฟังไม่รู้เรื่อง
มันต้องสำเนียงแบบอิตาเลียน อ้าวคุณปีเอโตเพ นซาเบเน่เอา ขอใหม่ อิตาเลียนพอแล้ว
ดิฉันว่านั่นไม่ใช่อิตาเลียนอะ มันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ที่คุณพูดน่ะ
เรียกสั้นแล้วกัน ลุงเปเป้ ว่า ลุงเป๊ ไม่เรียกสั้นๆตั้งแต่แรก
เรียกให้ยาว ทำไม อ๋อ อยากให้ รู้จักชื่อจริงของคุณลุงเขา แล้วส่วนนี่คือฝีมือของคุณลุงในการทำพิซซ่า
โอ้โหเขาบอกว่าที่นี่เลยแป้งเนี่ยจะบางกรอบเป็นต้นตำรับแท้ๆจากอิตาลีก็แน่นอนล่ะคนทำเข้ามาจากอิตาลี
สูตรจากบรรพบุรุษโบร่ำโบราณ ใช่แล้วล่ะครับเขาก็พัฒนาสูตรมาเป็นแบบของตัวเองด้วยนะ
แล้วก็นี่เลยเขาปรับเปลี่ยนหน้าพิเศษเล็กน้อย ให้พิซซ่าจานนี้หน้านี้มีแต่ผัก
เพื่อเอาใจนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติที่เป็นสายมังสวิรัติ ดี
ไม่ได้ทานมังสวิรัติก็ทานได้ไง ใช่เอ้า ไปลองฟังเสียงลุงเปเป้หน่อย
ไหมว่าเวลาเขาพูดเชิญชวนเนี่ยนะเขาจะเชิญชวนแบบภาษาอะไร
อิตาเลียนหรือเปล่า ไปลองฟังดู
Qui facciamo la vera pizza italiana con prodotti nostrani, garantiti di qualità. ใครฟังทันช่วยแปลให้ดิฉันด้วย เอออยากฟังอีกครั้ง
เลยค่ะ เอางั้นเดี๋ยวเปิดมาเลยแล้วเดี๋ยวผมจะแปลให้สด
ลุงชนะว่ามาค่ะ สบายอยู่แล้วผสมภาษาอิตาเลียน
นี่เขาบอกอย่างนี้ว่าผมเป็นคนรักเมีย
งามแต่งามปะล่ำปะเหลือเมียผอม เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอ
ใครจะงามงดในเมียผมคนนี้บ่มีอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ภาษาอะไร เขายังไม่ได้พูดถึงพิซซ่าเลยนะที่คุณแปล ใช่เหรอ
ชมเมียก่อน ก็ต้องบอกว่าเมียเราสวยเมียเราดี อะ อ๋อค่ะ
แล้วก็พิซซ่าจานนี้ตั้งใจทำให้กับลูกค้าได้ทานเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวน
มาทานพิซซ่ากัน เออเป็นแบบ จ้าเชิญชวน ไม่ต้องแปลแล้วมั้ง
มาทานพิซซ่ากัน เอ้ามาทานพิซซ่าร้านนี้นะครับ
ป้าหมาย มาเจอกับลุงเปเป้ แล้วก็ ค่ะ เปเป้ ชื่อจริงลุงเปเป้
เดี๋ยวไปกันไม่ถูกเอ้าเดี๋ยวบอกก่อนแล้วกันใครที่อยากจะไปทานนะครับ
ร้านนี้นะครับเขาเปิดบริการตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มของทุกวัน
ไปทานกันได้ที่จังหวัดเฉียงใหม่

คุณไม่ดูเป็นภาษาอิตาเลียนเลย

อ่านธรรมดามันก็เดี๋ยวจะง่วงนอนกันแล้วก็อ่านให้มันมีสีสันอรรถรสนิดนึง